คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงในจังหวัดมุกดาหารกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เป็นผู้หญิงตีกัน
โอ้โหแล้วตีแบบรุมทึ้งกันจนผู้ชายผู้หญิงต้องเข้าไปแยก
ถึงขั้นเอาขวดฟาดหัวกันแตกเลยนะคะ

นี่ค่ะคู่กรณีมีอยู่สองคนคือผู้หญิงที่สวมเสื้อแขนยาวสีขาวกับผู้หญิงที่สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียว

ทั้งผู้ชายผู้หญิงมาคอยห้ามนะคะ

หน้าสถานบันเทิงในจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อนแยกและจับมาพิงที่หน้ากระโปรงรถ
เสื้อเขียวสะบัดหลุดจากเพื่อนคว้าขวดมาแล้วฟาด

จนผู้หญิงสวมเสื้อสีขาวนั้นล้มลงไป
เลือดอาบเลยนะคะหัวแตกเลยเนี่ยค่ะ

เพื่อนก็พยายามห้ามฝ่ายผู้หญิงเสื้อสีเขียวยังบอก
อย่ามาห้ามอย่ามาห้ามจะตีฉันจะตีมันแบบนั้น
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พบว่าสถานบันเทิงตรงนี้ตั้งอยู่ที่ถนนมุกดาหารดอนตานค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ข้างสถานบันเทิงเลย
ไปถึงเนี่ยยังเห็นว่ามีเศษแก้วจากขวด
แล้วก็แก้วแตกอยู่เยอะเลยนะคะ
เราติดต่อไปยังผู้หญิงที่ถูกขวดตีที่ศีรษะค่ะ
ตอนนี้เธอก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว
ชื่อนางสาวจุธามาสทาคำวงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

ใบหน้ายังมีร่องรอยการบาดเจ็บนะคะ

มีรอยช้ำที่ไหล่มีรอยช้ำที่ศีรษะด้วย
เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองมุกดาหาร
แล้วก็เอาเอกสารโรงพยาบาลไปมอบให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีแล้ว

มันก็ต้องมีการแบบเดินเบียดกันบ้างชนกันบ้างนะคะ
ตามภาษาเที่ยวผับเที่ยวบาร์

มีผู้หญิงสองคนเรียกเธอออกไปด้านนอก
โชว์ภาพผู้หญิงสองคนที่เรียกเธอไปด้านนอกให้ผู้สื่อข่าวเราดูด้วยนะคะ

คนเสื้อเขียวที่อยู่ฝั่งขวาคือคู่กรณีเธอนะ

เดินมาชนเขาทำไมให้ขอโทษเขา

ไปชนตอนไหนเธอก็เลยไม่ขอโทษ

ตบตีรุมทึ้งกันเลยจนกระทั่ง

จนขวดแตกแล้วหัวก็แตกไปด้วยนะคะ
เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยรู้จักคู่กรณีมาก่อนเลย
แม้อีกฝ่ายจะบอกว่ารู้จักกันเธอก็บอกเธอไม่รู้จัก
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด

และหลังจากเกิดเหตุคู่กรณีก็ไม่เคยติดต่ออะไรมาเลยด้วย
ทางส่วนตัวหนูว่าไม่ได้คิดอะไรก็ออกไปคนเดียวไม่ได้ชวนเพื่อน
เขาบอกว่าหนูเดินชนเขาสองรอบแล้วก็คือมองหน้าเขา
หนูก็บอกว่าถ้าหนูชนจริงหนูจะขอโทษ
แต่ว่าอันนี้คือหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูชนตอนไหน

ก็ขอโทษทีนี้เขาก็แบบผลักหนูอะไร
เมืองต้นตำรวจบอกว่ารวบรวมหลักฐานที่เป็นคลิปกล้องวงจรปิด
แล้วก็เรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
รู้ตัวคู่กรณีสาวสวมเสื้อยืดสีเขียวแล้ว

ตีสองแปดเมษา นะ เอ๊ นะ

คอนเสิร์ตในสถานบันเทิง

ที่ว่าไปแพร่กระจายจนเขาต้องปิดสถานบันเทิงใช่ไหม ค่ะ
แต่แหมจะที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วที่บอกว่าคนก็เลยเยอะกว่าปกติ
มันก็เลยมีการเดินเบียดเดินชนกันบ้าง
อันนี้ฟังแล้วก็กลัวแทนเหมือนกันนะคะ